ข่าวที่จะเล่าต่อไปนี้ทำตัวไม่ถูกเลยนะคะ

หนังคนละม้วนเลยค่ะคุณผู้ชม
เอาแบบนี้คือก่อนหน้านี้เราเล่าว่าเจ๊อ๋อเนี่ย

ล้านบาทแล้วเธอบอกว่าเธอเปย์ไปที่สามีของเธอห้าสิบล้านบาท

แต่ปรากฏว่าล่าสุดค่ะฝั่งสามีอดีตสามีนะคะ
ก็คือเสียเต้ยออกมาไลฟ์สดค่ะ

แต่เขาไปจับได้ภาพบาดตาบาดใจในห้องน้ำคุณ
ฟังจังหวะที่เขาไลฟ์สดเดี๋ยวขยายความเพิ่มเติมกันค่ะ แอบจับได้ในห้องน้ำนะครับ หลาย
แล้วแบบขอเราหย่าตลอด ผมเจ็บมาแปดเก้าเดือน คุณก็ทำลายผมมาตลอด ควงผู้ชายมากาผมตลอด ในบ้านผมตลอด ผมเคยเอาคนไป ถิ่นคุณไหม ผมทำอะไรผมก็ละอายใจ แล้วคุณบอกว่าคุณจ้างหย่าห้าสิบล้าน

เธอเป็นคนบาปที่สุดเธอจำไว้เลย
เธอจะมาแกล้งเสแสร้งออกละครทีวีอีกเหรอ
โอ้โหดุเดือดมากฮะ

เอาล่ะเรานำเสนอข่าวของฝ่ายหญิงไปแล้ว
ก็ต้องนำเสนอข่าวของฝ่ายชายด้วยนะครับ

ผู้ชายคนนี้ชื่อว่านายสมภารสุรรณกุล

เขาคนนี้เป็นอดีตสามีของเจ๊อ๋อ
เศรษฐีนีใจบุญที่ก่อนหน้านี้
ที่เราเล่าข่าวให้ฟังว่า
อ๋อเนี่ยแกถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง
ประจำวันที่หนึ่งพฤศจิกายนปีหก
ได้เงินไปเก้าสิบล้านบาท

เพื่อมาแก้ข้อคอรหาร
ที่เจ๊อ๋อแกออกมาพูดกับนักข่าวก่อนหน้านี้ว่า
จ้างยาจำได้ไหมจ้างยา

มันไม่ใช่จ้างหยานหรอกก็ในเมื่อเขาสองคนเนี่ย

ทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นเงินทอง

ถ้าคุณจะหย่ากันถ้าคุณจะเลิกรากันทุกอย่าง

หารครึ่งนี่ผมเอามาแค่สามสิบล้านนะ

ถ้าเกิดว่าต้องหารครึ่งเนี่ยเก้าสิบล้านก็ต้องคนละสี่สิบห้าล้าน

เสียเต้ยยืนยันด้วยนะคะว่าไม่เคยห้ามเมียทำบุญ
แต่เวลาเมียไปทำบุญด้วยกันเนี่ย

ชอบพูดจารักษณะคือดูถูกเหยียดหยามเสียเต้ย คนก็ บอกว่าเลิก

ใส่บาทอยู่ที่บ้านสบายใจกว่า
และสาเหตุหลักคุณผู้ชมน่าสนใจ

บอกว่าที่ต้องเลิกกันเพราะจับได้ว่า

สายเปย์เปย์เด็กหนุ่มนะคะ

อ๋อให้ข่าวกับนักข่าวไปก่อนหน้านี้นะคะ

จดทะเบียนสมรสกันมีบุตรด้วยกัน

แต่ต้องหย่าร้างกันหลังจากที่ถูก
ลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งได้เงินมา

เงินสดที่ได้สามสิบล้านบาท

แต่เจ๊อ๋อจะมาใช้คำพูดว่า

ทุกอย่างต้องหารครึ่งอย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่

เสียเต้ยบอกว่าเขาได้มาเพียงสามสิบล้านบาท

ให้ข่าวก่อนหน้านี้ให้ไปห้าสิบล้านบาท

ไม่ใช่ของเจ๊อ๋อเลย
พูดไม่ตรงกันแล้วหนังคนละม้วนเลยนะคะ

ร้องไห้ต่อหน้านักข่าวของเราเลยนะคะ

เพราะเสียเต้ยจับได้ว่าเจ๊อ๋อ

และร้องขอขอร้องแล้ว
บอกว่าอย่าเลิกกันได้ไหม

แต่เจ๊อ๋อกลับเยอะหยันบอกว่า
ทานโทษนะคะกูเจอคนหลอกกว่ามึงแล้ว
โอ้โห นี่เป็นสิ่งที่
เจ๊อ๋อพูดมาอันนี้เสียเต้ยเล่าให้ฟังนะ

แล้วเจ๊อ๋อยังให้ ผู้ชายอีกคนบอกว่า

มาไล่เสียเต้ยออกจากบ้าน

เลิกกับผู้ชายคนใหม่ที่เด็กกว่า
แต่เจ๊อ๋อกลับไล่ซ้ำ
บอกให้เขาขนเสื้อผ้าออกไปให้หมด

เดี๋ยวผัวใหม่มาเห็นจะคิดว่า

คุณผู้ชมที่ฉันเล่ามาอาจจะไม่ได้อรรถรส

ฟังเสียเต้ยก็พูดเองหน่อยละกันค่ะ
เขาบอกว่ากูเจอคนหล่อกว่ามึง แค่นี้

แล้วมันจะเดินออกไปจากชีวิตเพราะผมเข้าใจแล้วว่าปล่อยให้เขาอยู่ด้วยกันซะ ตอนเช้าก็ให้ผู้ชายวิดีโอคอลมา
ผมคบกันตั้งนานแล้วพี่ไม่รู้เรื่องเหรอ
เขาบอกว่าความรักน่ะเคยมีให้นะคะ

อยู่กันเงินน้อยก็ทะเลาะกันแบบนึง
พอมีเงินมากก็ทะเลาะกันแบบนึง